คุณผู้ชมครับโอกาสนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของนักกีฬาคนพิการนะครับ
พวกเขานั้นหวังว่าจะได้พัฒนาตัวเองไปสู่การแข่งขันระดับนานาชาติครับ
เรื่องนี้นะครับทางด้านบ้านนนทภูมิสถานสงเคราะห์เด็กพิการย่านปากเกร็ด
ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มของบรรดานักกีฬาว่ายน้ำคนพิการจากบ้านนนทภูมิ
แสดงได้ถึงความภาคภูมิใจของทุกคนที่สามารถคว้าเหรียญรางวัล
จากการแข่งขันว่ายน้ำกีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาได้สำเร็จ
หลังจากที่เพียรพยายามฝึกซ้อมมาอย่างยาวนาน
ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจที่ได้ถึงเก้าเหรียญทองค่ะค่ะ
ถ้าไหว้ไปก็ต้องรัวขาเร็วค่ะ
ไม่งั้นแล้วมันก็จะไม่ไปข้างหน้าค่ะ
แล้วก็ถ้าถึงประมาณห้าเมตรสุดท้าย
ก็ต้องรีบไหว้ให้เร็วที่สุด
แต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้นั้น
คือโค้ชแดงผู้ฝึกสอนกีฬาว่ายน้ำของบ้านนนทภูมิ
คุกคีอยู่กับเด็กอย่างต่อเนื่อง
เรียกได้ว่าเป็นผู้ปลุกปั้นนักกีฬาว่ายน้ำคนพิการทีมชาติ
ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งนี้มาแล้วหลายคน
ก็น้องเหล่านี้เป็นเด็กที่กำพา
มาจากสถานะยากจนมาจากทั่วประเทศกำพาทุกประเภทที่จะเข้ามาอยู่ในนี้
ทีนี้น้องเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ให้การส่งเสริมและการดูแล
ในการส่งเสริมก็คือส่งเสริมในเรื่องการศึกษาการกีฬา
เราก็ดูแววของแต่ละคนว่าความสนใจของแต่ละคน
ว่าจะมาเล่นกีฬาไหนได้เราก็เลือกมา
เราก็จะมีแมวมองคล้ายว่าเราก็ไปดูว่าเด็กคนไหนพอจะมาเล่นได้
แล้วก็เริ่มเอามาฝึกเอามาฝึกระยะแรกก็เริ่มฝึก
เริ่มอะไรต่างเด็กจนให้เด็กชินสระก่อนชินน้ำก่อน
หลังจากนั้นเราก็มีการฝึกไปเรื่อย
บางคนอาจจะท้อในช่วงแรกเพราะ
ความพิการเขาคนพิการต้องการโอกาส
ในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาเรื่องกีฬาเรื่องอาชีพ
ทุกคนอยากต้องมีโอกาสแต่ไม่ต้องการสงสาร

การดูแลเอาใจใส่รวมถึงการเปิดกว้าง
โอกาสผู้พิการได้แสดงความสามารถด้านกีฬา
เพื่อต่อยอดสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ
ถือเป็นสิ่งที่นักกีฬาคนพิการทุกคนนั้นทวินหา
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน